มาดูศึกลูกชิ้นกันค่ะคุณผู้ชมศึกร้านลูกชิ้นฝั่งหนึ่งชิ้นปิ้ง
ฝั่งหนึ่งชิ้นทอดจริงก็อร่อยทั้งสองแบบเลยนะ
แต่ไม่พอใจฝั่งลูกชิ้นปิ้งยิ่งโมโหถือท่อนเหล็กมา
จะฟาดร้านฝั่งลูกชิ้นทอดดูกันหน่อยนะคะ
ผมก็ยังขายไม่ได้เลยนะไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกัน โอ้
มันขายคนละ คนละอย่างกัน แล้วร้านลาบก้อยนี่เขาขายอยู่ติดกัน
เขายังไม่ได้ว่าอะไรเลย ไม่ได้พูดมาหมา
เดี๋ยวมาตีกันใน

เนี่ยต้องมีคนห้ามทับต้องมีคนห้ามศึก
เป็นร้านผัดไทยอยู่ในเหตุการณ์ค่ะขายของเหมือนกัน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะพอนักข่าวของเราเห็นคลิปนะ
คือลงพื้นที่ไปเลย ไอ้ที่ ลูกศรแดงๆอันนั้นคือชินปิ้งนะ
ค่ะ ชิ้นปิ้งถือ เหล็กนะ ใช่ ฝั่งชิ้นทอดเนี่ย ฝั่งพ่อค้าชิ้นปิ้งนะ ถือไม้มา อ่า
เขาขายเป็นรถเข็นอะ แล้วเขาก็เหมือนกับโอ้ย ครับ
เขาก็โดนชิ้นปิ้งเข้ามาแบบนี้นะนักข่าวของเราก็ไปที่พระรามสองซอยสิบเก้าค่ะ
ฝั่งพ่อค้าลูกชิ้นปิ้งมาหาเรื่องฝั่งพ่อค้าลูกชิ้นทอด
คือไม่พอใจไงไม่พอใจว่าอ้าวขายลูกชิ้นทอดมาจอดรถลูกชิ้นทอดเนี่ย
แถวร้านที่เขาขายลูกชิ้นปิ้งได้ไงอะ เออไม่ได้ใช่ไหมห้ามใช่ไหม เออ
นั่นน่ะสิ เจ้าของร้านผัดไทยค่ะพี่สิริวิมลบอกว่าโอ๊ย
มันเกิดขึ้นมาสองตุลาที่ผ่านมาน่ะคือเขามีเรื่องกัน
ลูกชิ้นทอดก่อนลูกชิ้นทอดเนี่ยคือนายพันธีค่ะ
ขี่รถมาก็มาขายลูกชิ้นทอดจอดตรงหน้าร้านผัดไทยก่อน
แล้วก็เหมือนกับมาหาเพื่อนนั่งดื่มเบียร์ในร้านผัดไทยนี่แหละ ครับ
แล้วบอกกับพี่สิริวิมลว่าขายของจะหมดแล้วครับ
เดี๋ยวผมกำลังจะกลับบ้าน นี่คือไม่ได้มาจอดขายนะ ครับ
จอดเฉยแล้วมานั่งดื่มเบียร์ในร้านผัดไทย
ปรากฏว่าไม่ถึงสิบนาทีค่ะฝั่งชิ้นปิ้งมาเลยจ้ะ
ถือท่อนเหล็กเข้ามามาหาฝั่งลูกชิ้นทอด
แล้วก็โวยวายมาจอดขายลูกชิ้นทอดตรงนี้ได้ไง
มันใกล้กับที่ร้านเขาขายลูกชิ้นปิ้ง
คุณพี่สิริวิมลเนี่ยนะบอกว่าเอ้ยอย่าทะเลาะกันเลย
ขายลูกชิ้นเหมือนกันแล้วปรากฏว่า
ฝั่งคนขายลูกชิ้นปิ้งที่ถือท่อนเหล็กมาเนี่ย
กลายเป็นว่ามาหาเรื่องมาหาเรื่องคุณพี่สิริวิมลกับหลานอีก
อะค่ะ มาพานหาเรื่อง
แล้วที่เขายกไม้ยก ใช่ใช่ไอ้เนี่ยนี่ก็จะโดนวันนั้นอะเพราะเขาบอกว่ามึงเป็นใคร

ออกไปจะขายของเขาก็จะจะใส่ร้านเหมือนกันแต่เพราะว่าบันดาลโทษะ ถ้าเราก็ไม่ฟังเราเกี่ยวข้องอะไรเราก็ขายของใช่ไหม
คุณผู้ชมก็ไปคุยกับพี่ร้านผัดไทย
อธิบายให้ฟังเพราะว่าพี่เขาก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไง
ทีนี้ฝั่งคนขายลูกชิ้นปิ้งเนี่ยที่เขาแบบโวยวายเนี่ย
ปกติเขาจะมาขายแถวนี้ตอนบ่าย
พอบ่ายเสร็จปั๊บก็จะออกไปขายที่อื่น
แล้วก็กลับมามาขายอีกประมาณสักช่วงสองทุ่มช่วงดึกอะค่ะ
ส่วนฝั่งลูกชิ้นทอดก็จะขับรถตระเวนขายที่อื่นเป็นหลักนะ
แต่วันที่ทะเลาะกันฝั่งขายลูกชิ้นทอด
เขาไม่ได้มาจอดเพื่อขายลูกชิ้นทอด
แค่มาจอดแล้วก็มานั่ง ดื่มเบียร์ ที่ร้าน ผัดไทยของพี่เขา ไง มีลูกค้าใคร ลูกค้ามันพี่
แล้วถามว่าพี่คนขายร้านไหนที่เขาขายมาก่อน
เขาบอกว่าอ๋อจริงนะคนขายลูกชิ้นทอดเขาขายมาก่อน
ขายก่อนฝั่งลูกชิ้นปิ้งอีกขายก่อนมาหลายปีเลย
แต่คือเขาไม่ได้อยู่ประจำเขาก็จะไปมา
ทีนี้คุยกับพี่ร้านเจ้าของผัดไทยเขาก็บอกว่าที่ผ่านมานะ
ส่วนใหญ่ที่พี่เห็นเนี่ยจะมีแต่ฝ่ายลูกชิ้นปิ้ง
มาหาเรื่องลูกชิ้นทอดมาหาเรื่องก่อนตลอดเลย
แล้วฝั่งลูกชิ้นทอดโดนแบบนี้หน้าถอดสีแตก
ก็ไม่ได้ตอบโต้กลับนะคะไม่อยากมีปัญหา
เขาบอกว่าก็ผมก็คนขายของเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้ไปแจ้งความด้วย
เพราะผมก็ไม่อยากมีเรื่องแต่ฝั่งชิ้นปิ้งเหมือนเขาจะบอกนี่
ว่าเขาจ่ายตังค์เรื่องค่าทงค่าที่อะไรไปแล้วนะ
มันมีเรื่องการจ่ายให้เจ้าหน้าที่เทศกิจอะไรไม่รู้ด้วยนะ
แต่อันนี้ต้องฟังให้ดีนะคุณผู้ชมแล้วต้องไปถามทางเทศกิจด้วยนะ
ว่าอ้าวถ้าเกิดว่าพ่อค้าเขาบอกมาแบบนี้ความจริงเรื่องนี้มันคืออะไรต้องชี้แจง
วันนี้คุณผู้ชมมาติดตามข่าวไทยรัฐทีวีไว้ทั้งวัน
เรา อาจจะมีความคืบหน้าอาจ จะได้ไปสัมภาษณ์ฝั่งเทศกิจด้วย ค่ะ เออใช่
ว่ามันมีการจ่ายเงินเพื่อจะมาขายลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอดจริงหรือเปล่านะฮะ ค่ะ